ผมแนะนำให้ไปซื้อทุเรียนหมอนทอง

ไม่ไม่ใช่หมอนทองอย่างนั้นคุณไปนอนหนามทิ่มหูแตกเลย
เอานี่แต่ไปซื้อทุเรียนหมอนทองกับเจ้านี้ค่ะ

นี่ซื้อทุเรียนวันนี้แจกทองครับ
มีเงินเรียกเป็นน้องมีทองเรียกเป็นพี่ ถั่วต้วมถั่ว
ต้วมงานนี้คุ้มจริงเลยนะครับ
ไปหาพ่อค้าทุเรียนที่บริเวณทางเข้าคอนโดถนนสายสุขาภิบาลแปด
บึงปากร่วมตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ที่นี่นะเขาเปิดท้ายรถกระบะขายทุเรียนหมอนทองจันทบุรี
จะขายกันแบบคึกคักเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีโปรโมชั่นคืนกำไรเอาใจลูกค้าครับหลัง จากที่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา ค่ะ
คุณพ่อค้าคนนี้ชื่อว่าคุณผจญตากใบ
เป็นพ่อค้าทุเรียนเขาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ตามหาผู้กล้าท้าชิมทุเรียนฟรี สิบห้า กิโลกรัม
จากเดิมตอนแรกเขาตั้งไว้ยี่สิบกิโลกรัมยังไม่มีใครทำได้
สุดท้ายลดเหลือสิบห้ากิโลกรัมนะครับ
จนกระทั่งมีสาวโรงงานคนหนึ่งสามารถพิชิตไปได้
เอ้ามาครั้งนี้จัดโปรใหม่
คืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยการซื้อทุเรียนตั้งแต่หนึ่งลูก
ประมาณสักโลครึ่งในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
รับสิทธิ์ส่งชื่อชิงทองคำหนึ่งสิทธิ์
ซื้อทุเรียนแล้วมีลุ้นได้ทองอะเฮ้ย หนึ่ง เออ

แบบนี้ขายดิบขายดีครับโอ้ยมีเท่าไหร่ก็ขายหมดแล้วครับ
โดยเขานะจะจับแจกทองคำครึ่งสลึงจำนวนสองรางวัล

ยังมีอีกหนึ่งโปรก็คือท้ากินทุเรียนนี่แหละ
ครั้งนี้จัดไปสี่กิโลกรัม
กินแค่สี่กิโลกรัมไม่ต้องกินถึงสิบห้าแล้ว
ใช่ สี่กิโลกรัม หากทานหมด รับเงินไปเลย สามพัน บาท
โอ้โห ได้กินฟรีได้เงินด้วยถ้าทำได้
ถูกต้องทานให้หมดเลยนะทั้งเนื้อทุเรียนแล้วก็เปลือกทุเรียน
เหรอคุณเม็ดด้วยเหรอ ติด คอนะคะ คุณ มันจะโหดไปสิ คุณ
แซวเล่นทานแต่เนื้อทุเรียนอย่างเดียวอ้าวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
พ่อค้าเขาท้ากันขนาดนี้นะเอ้าคุณผู้ชมที่ได้ยินได้ฟังได้ดูกันอยู่
สายกินสายลุ้นรางวัลก็ควรจะต้องแวะไปลองกันนะครับ
อยู่ไหนย้ำอีกทีบริเวณทางเข้าคอนโด
ถนนสายสุขาพิบาลแปดบึงปากร่วมหมู่สามตำบลบ่อวิน
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วก็ทุเรียนขายดีมาก ใครอยากจะไปลุ้นกันก็ไปกันได้นะครับ ค่ะ
เพราะว่าการลุ้นรางวัลแบบนี้จะจับฉลากในทุกสิ้นเดือน
จากสลากในทุกสิ้นเดือนนะแล้วก็จะแจกทุกเดือนจนกว่าจะหมดเทศกาลทุเรียน
หลายคนก็เข้าใจว่าช่วงนี้ทุเรียนมันก็น่าจะใกล้หมดแล้ว
ใช่ มันไม่ใช่หน้าทุเรียนแล้วอะ แต่จริงแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ อ่ายังมีอยู่บ้าง
ช่วงที่เขาไม่กินกันนี่แหละรู้สึกฟิน
แล้วกินสี่กิโลนะกินหมดนี่ได้เงินด้วยนะ

ล้างท้องรอกันเลยล่ะค่ะคราวนี้